ขยับต่อมาดูอีกเรื่องหนึ่งฮะเรื่องของนกครับ

ถ้าเราไม่เจอที่สวนสัตว์เราไม่เจอสวนนก

คือปกติเหยียวไม่มีทางที่ให้คนล้อมขนาดนี้หรอกฮะ

ไม่รู้อีท่าไหนปีกหักแล้วมันมีเลือด ซึมอยู่ได้ เลยค่ะ
บินไม่ได้พลเมืองดีเลยแจ้งเจ้าหน้าที่

ไปถึงจุดเกิดเหตุก็ล้อมหน้าล้อมหลัง

พอเอาใส่กล่องตัวมันจิ๋วเดียวเองนะ

เองจะเอาข้าไปไว้ไหนไม่ได้พาไปไหนหรอก
จะพาไปหาหมอไปหาสัตวแพทย์ครับ

และแต่ก่อนที่จะไปหาสัตวแพทย์
พี่กู้ภัยป่อเต็กตึงต้องพาไปหาตำรวจก่อน

ต้องไปแจ้งก่อนฮะไปลงบันทึกประจำวันไว้
เพราะว่าเจ้าเหยียวขาวเนี่ยเขาเป็นสัตว์คุ้มครอง
ดังนั้นเป็นกฎกฎิกาแล้ว
หากเจ้าหน้าที่จะพาไปรักษาจะพาไปไหนต้องพาไปหาตำรวจ

เราไม่ได้เอาสัตว์พวกนี้ไปไว้ที่อื่นฮะ

ถึงมือสัตวแพทย์ตรวจสอบเบื้องต้น
อาการปีกหักโดนยิงฮะ
จนปีกหักทางด้านอะไรอะด้านซ้าย

มันเลยบินไม่ได้แล้วไม่รู้อีกท่าไหน

ตามรายงานไม่ได้บอกไว้ว่าเจ้าเหยียวตัวนี้
โดนยิงมาจากที่ไหน นะฮะแต่ว่าถือเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยจะเจอกันมาก่อนนะครับนี่คือ ค่ะ
เหี่ยวขาวกลางเมืองปฐุมธานี
เจ้าเหยี่ยวตัวนี้สมมุติถ้าเรากางปีกเขาเนี่ย
ความใหญ่ของเขาเนี่ยประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัศน์เศษ

ถือว่าเป็นนักล่าขนาดเล็กฮะ
แล้วมันสวยด้วยนะ สวยมากแล้วเหยี่ยวขาวฮะ
ค่ะ เออแปลกดีปทุมธานีนะครับ ค่ะ
ทีนี้มาดูภาพที่หลายคนดูแล้วบอกว่าอบอุ่นหัวใจเหลือเกินนะคะ
เป็นความรักความผุดพันระหว่างพ่อกับลูกสาวนะคะ
ลูกสาวกำลังเตรียมจะเข้าห้องผ่าตัดกำลังจะถูกผ่าตัดนะคะ
พ่อไปให้กำลังใจแล้วสแตนบายรอให้เลือด
หลายคนเห็นแล้วบอกว่าจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องของคนนะ

พ่อห่าน กับลูกสาวซึ่งเป็นเป็นห่าน
เป็นห่านเหมือนกัน คุณรู้ได้ไงลูกสาว
ทีมงานบอกมาดูตรงไหนคะพี่อวัยวะตรงไหนคะ
คุณถามกลับมา

เอาใหม่เขาเป็นอะไรนะ

ลูกสาว อ่าลูกสาวเนี่ยไปกลืนลวด กลืนลวดเข้าไปนะคะแล้วคืออันตรายไง
ทีนี้ก็ต้องนำเข้าสู่กระบวนการการผ่าตัดเอาลวดออกนะคะ
พ่อก็เลยมาให้กำลังใจลูกสาวแบบนี้แล้วก็เตรียมสแตนบาย
ถ้าเกิดว่าลูกสาวเสียเลือดเยอะเหมือนคน
ถ้าเกิดว่าลูกสาวเสียเลือดเยอะพ่อก็ต้องบริจาคเลือด
เพื่อที่จะเอาไปให้ลูกสาวนะคะนี่ค่ะทางเพจเฟซบุ๊คของ
โรงพยาบาลสัตว์พนาลัยที่ปากเกร็ดนนทบุรี
มาโพสต์เรื่องราวสุดประทับใจนี้ไว้นะคะนี่เห็นไหม
ลูกสาวผ่าตัดเอาลวกในช่องท้องออกคุณ พ่อก็มาให้กำลังใจอืม
พร้อมสแตนบายให้เลือดน่ารักชะมัด
แฮชแท็กอบอุ่นวุ้ย
โรงพยาบาลสัตว์พนาลัยเอออบอุ่นจริงนะคะ
คุณผู้ชมล่าสุดนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีการโทรไป
พูดคุยกับคุณหมอที่ได้มีการทำการผ่าตัดน้องนะคะ
เล่าบอกว่าห่านตัวนี้ชื่อว่าเจ้าลิตเติ้ลนะคะน้องกลืนเลือดเข้าไปกลืนเลือดเข้าไปก็ต้องมีการผ่าตัดออกใช่ไหม ร้องแล้ว เกรงว่าเลือดจะไม่พอก็เลยให้พ่อห่านเนี่ยมา standby รอนะคะพอเวลาผ่านไป
ปรากฏว่ากระบวนการการผ่าตัดผ่านไปด้วยความเรียบร้อยเลือดพอ
ไม่ต้องให้พ่อบริจักษ์เลือดให้ลูกสาว

ใช่ค่ะเหมือนคนเลยเหมือนคนเลยนะคะ
อ่าล่าสุดทางเพจโรงพยาบาลดังกล่าวนะคะ
โพสต์ออกมาบอกว่าเป็นข่าวดีนะคะ
ลูกห่านหายดีวันเดียววิ่งปลอออกจากโรงพยาบาลแล้วจ้า
พร้อมข้อความบอกว่าคุณพ่อคุณแม่มารับกลับแล้วนะ
อย่าไปโซนกินลวดอีกล่ะอย่าไปซีซัวอีกล่ะนะคะเห็นไหม อ่าน่ารักมากเลยนะคะเห็นไหม
เจ้าของหานก็มารับมันกลับบ้านแบบนี้